เราไปต่อที่จังหวัดมหาศาลคามนะฮะมีคุณครูคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดแล้ว
ขับรถไปชนเสาไฟฟ้าเสาล้มโคนกันไป
หลายต้นไฟดับไปครึ่งเมืองทีเดียวครับ

ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่มีไฟใช้กันไปครึ่งเมือง

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุรถชนเสาไฟฟ้าหัก
ตรงที่สี่แยกถนนนครสวรรค์สามสิบสามอำเภอเมืองมหาสารคาม

คือมีไฟไหม้ขึ้นที่เสาไฟฟ้า

ก็มีกระบะวีโก้เนี่ยพุ่งชนเสาไฟอยู่โอ้โหก็หักไปหลายต้นเหมือนกันนะฮะ
รถกระบะยังพุ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกห้าคันด้วยครับ
จอดอยู่หน้าร้านทวีทรัพย์หน้าร้านพรทวีทรัพย
ก็เสียหายไปอีกหลายคันเหมือนกันนะครับ
ส่วนคนขับรถคือนายจำเนียนมะโรงรัฐอายุห้าสิบแปดปี

เป็นครูชำนาญการพิเศษซึ่ง

ชุดกากีลงมาจากรถสภาพพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว

เล็กน้อยมีกลิ่นเหล้าคะคลุ้งไปหมดเลย
มีบาดแผลบาดเจ็บจากเศษกระจก
บาดตามแขนตามขาแล้วก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อย
ก็เลยมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนนะครับ
ผู้เสียหายอีกหนึ่งคนจากเหตุการณ์นี้
เขาเล่าให้ฟังก็คือนายชาญยุทธ์เจนตระกูล
ซึ่งถูกนายจำเนียนคือคุณครูเนี่ย
ขับรถไปชนบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย
ห่างจากจุดที่ไปชนเสาไฟประมาณหกร้อยเมตร

ด้านเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จังหวัดมหาศาลคามเองก็เร่งเข้าไปแก้ไขแล้ว
ให้ประชาชนนั้นเขามีไฟฟ้าใช้เพราะว่าแน่นอนนะฮะ
ต้องตัดไฟจากเสาไฟต้นที่หักไปข้างละหนึ่งร้อยเมตร
เพื่อให้พื้นที่อื่นของเขตเทศบาลนั้น
ยังสามารถกลับมาใช้ไฟได้
เนื่องจากว่าต้องรอเปลี่ยนเสาใหม่ทั้งสองต้นที่หักลงมาก่อนนะครับ
ขณะที่คนก่อเหตุนายจำเนียนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลแน่นอนต้องเกิน
นะฮะแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งเรื่องของเมาแล้วขับ
ทั้งเรื่องของไปชนทำให้คนอื่นเสียทรัพย์คนอื่นบาดเจ็บ
และที่สำคัญทรัพย์สินของราชการก็เสียหายเพราะเสาไฟฟ้าหักด้วย ใช่
ก็ว่ากันไปหลายกระทงทีเดียวกับคุณครูคนนี้

มหาสารคามเดือดร้อนกันครึ่งเมืองใช่ไหมคะ